ไปดูเรื่องของภาพรวมเรื่องความเสียหายแล้วก็เรื่องการเยียวยากันหน่อยสำหรับผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมโดยเฉพาะเกษตรกรนะคะ
ตอนนี้หลายคนเนี่ยน้ำลดก็ดีใจแหละแต่มืออีกข้างก็ยังต้องกุมขมับอยู่ว่า
ที่ทำกินถี่ดินถี่นาบ้านช่องจะอยู่ยังไงต่อไปนะคะ
นายอานนท์วังวสุนายกสมาคมประกันวินาศภัยไทยค่ะ
เขาออกมาบอกเลยว่าทางสมาคมเนี่ย
ที่เข้าร่วมโครงการประกันภัยข้าวนาปีที่ได้รับความเสียหายจากภัยแรง
หนักสุดในรอบ ห้าสิบ ปีทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ

รวมเป็นเงินทั้งสิ้นเนี่ยกว่า ห้าร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทค่ะ
ครอบคลุมพื้นที่กว่า ห้าแสนไร่
เกษตรกรได้รับค่าสินใหม่ทดแทนไปแล้วเนี่ย แปดหมื่นแปดพันห้าร้อยสาม คน
ซึ่งจังหวัดที่ได้รับความเสียหายจากภัยแรงสูงสุด
คือขอนแก่นชัยภูมิเชียงรายแล้วก็เพชรบูรณ์ตามลำดับนะคะ
ส่วนผลกระทบจากพายุโซนร้อนโพดุลแล้วก็คาจิกิ

ที่ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนและเกษตรกรเหมือนกันเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกษตรกรที่ได้รับความเสียหาย
จะอยู่ที่ตะวันออกเฉียงเหนือก็คืออีสาน
สมาคมมีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้ว
ประสานงานกับกรมส่งเสริมการเกษตร
ในการสรุปยอดความเสียหายแล้ว
และพร้อมที่จะจ่ายค่าสินใหม่ทดแทนให้แล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวรอผลสรุปภาพรวมออกมาแล้วจะมีรายงานออกมาให้ฟังกัน